คือเขาเห็นเห็นว่าโจรสองคนนั้นมันมาแล้วมาขโมยอะไรนะไอ้ล้อกระทะ
เสร็จแล้วปั๊บเจ้าของเขาตัดสินใจใช้วิธีการไหนดู
ค่ะ ออกมาแล้ว

ขโมยเนี่ยขโมยทำไม

ชนแล้วเพื่อน

โดนแน่มึงโดนแน่แจ้งความแน่ ทะเบียนนี้นะ

มึงนั่นแหละเมื่อกี้เจ้าของบอก

เห็นแบบชัดอยู่อะขโมยกระทะล้อไปเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์นี้เจ้าของเขาก็เลยไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
พุ่งชนจนคนร้ายมันกลิ้งไปเลยนั่นที่วงแดงอยู่เนี่ยนะ

โอ้ยเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้

ซ้อนฮิ้วอะไรนะฮิ้วกระทะล้อมา
ออกมาจากบ้านแล้วก็กำลังจะชะลอเลี้ยวรถ
แล้วปรากฏว่ารถยนต์ขับมาพุ่งชนมอเตอร์ไซค์
มันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่คือความตั้งใจ

แล้วตำรวจสพเมืองชนบุรีไปคุมตัว

คนที่ทำหน้าที่ฮิ้วกระทะล้อนั่นแหละ

อายุยี่สิบเอ็ดค่ะของกลางคือ

แต่สภาพนั้นน่ะโซ่หลุดไปแล้ว

โจอะโจคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

พอโดนเจ้าของเขาขับรถมาชน
ถึงรู้ว่าอ้าวโจมันหลอกนี่ว่า

ก็รีบทิ้งทิ้งกระทะล้อเนี่ย

ไปได้ไม่ไกลอะค่ะโจพยายามขี่พาหนีแล้วแหละ

ก็เลยโดนจับโจเหรอ

แล้วหนีไปได้โอ้ยโจนี่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตำรวจจับได้นี่ก็โดนหนักเลยเหมือนกันนะคะ
ฝั่งผู้เสียหายที่ใจเด็ดเหลือเกินขับรถชนมอเตอร์ไซค์คนร้ายเนี่ย
ก็คือคุณอำพลกลุ่มถาวรเล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อผมอะนะ
ขับรถมากลับมาจะมาเอาอะไหล่แล้วตอนนั้นผมเห็นแล้วแหละว่า
ไอ้สองคนนี้มันกำลังหิ้วไอ้กระทะล้ออยู่น่ะ

แล้วเห็นแบบนี้ก็ขึ้นสิก็โมโหสิก็รีบไปขวาง
แต่ตอนนั้นขับรถอยู่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ตัดสินใจพุ่งชนแบบนี้ค่ะ มามากี่คนครับผม

แล้วทำไงถึงตับถึงถึงเห็นครับ ผมผมขับรถคันนี้ทิ่มเลยครับ รถถึงรถถึงพังแล้วไปไหนไม่ได้ไง อ๋อ คือเราขับไล่ตาม

โอ้ยทีนี้ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวนะ
คนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ก็คือธีรพัฒน์ใช่ไหมเอามาดำเนินคดีข้อหาร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
อ่า เค้นสอบเค้นสอบธีรพัฒน์ไปธีรพัฒน์ซัดทอดไปที่เพื่อนที่จ้างมาหมดเลย
คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่หนีไปอะโจอะ โอ้ยเล่าให้ตำรวจฟังจนหมดเปลือกแล้ว อืม
ตำรวจกำลังล่าตัวในโจอยู่นะโจเนี่ยเดี๋ยวต้องโดนคดีเพิ่มด้วย
คดีชิงทรัพย์เพิ่มเพราะว่าไปจี้รถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านแล้วก็ขี่หนีไป
จากอีมอเตอร์ไซคันนี้มันโซ่หลุดไงโดนทั้งไปขโมยกระทะล้อใช่ไหม
เออแล้วก็ไปจี้มอเตอร์ไซค์ชาวบ้านอีกขอให้จับ ตัวได้เร็วๆนะคะคุณตำรวจอืม